ส่วนคุณตาคุณยายอีกคู่หนึ่งนะครับ
คุณตาอายุ๑๐๐ปีและคุณยายอายุเก้าสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตนะครับทั้งคู่ในวันเดียวกัน
แล้วก็ครองคู่ครองรักกันมานานถึงเจ็ดสิบห้าปี
ตอนนี้ลูกหลานก็จัดพิธีชาปนกิจนะครับ
บรรยากาศที่วัดหนองนายคุ้ยนะฮะ
ตำบลคลองแห่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ที่รู้จักมักจีกับคุณตาอิ้นและคุณยายดี
แล้วก็มีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลคู่กันที่วัดแห่งนี้

ถือว่าเป็นเรื่องราวความรักแท้ของคุณตาอิ้นและคุณยายดี
เล่าผ่านนายถนอมคังคมณีซึ่งเป็นลูกชายคนโตวัย เจ็ดสิบสี่ ปี
ว่าคุณตาอิ้นอายุ หนึ่งร้อย ปี และคุณยายดีอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี
ครองคู่กลู่กินกันมานานกว่า เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะครับ
ทั้งคู่ได้เสียชีวิตเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
โดยคุณตาอิ้นเสียชีวิตในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จากนั้นคุณยายดีก็มีอาการอ่อนแรงเหมือนหมดกำลังใจ
ก่อนที่ในช่วงค่ำนะครับจะเสียชีวิตในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที

หลังจากที่ทั้งสองท่านไม่สบายด้วยโรคชรามาได้สามวัน
โดยมีกำหนดการชาปนกิจในบ่ายวันนี้
คุณตาอิ้นและคุณยายดีเป็นคนห้าแผ่นดินครับ

มีลูกสี่คนแล้วก็มีหลานอีกกว่าสามสิบคนเลยนะคุณ
ทั้งนี้หลังการเสียชีวิตของคุณตาอิ้นและคุณยายดี
ปรากฏว่าช้อนและจวักจวักที่บ้าน

เพราะตามความเชื่อของคนท้องถิ่นคุณคนในภาคใต้นะ
เวลาช้อนที่อยู่ในงานเนี่ย

หรือว่าที่อยู่ในบ้านของคุณตาคุณยายเนี่ย

ก็จะถูกเก็บรักษาเอาไว้
เพราะว่าจะทำให้ผู้ที่เก็บไว้เนี่ย
อยู่ดีกินดีมีอายุยืนยาวตามไปด้วยนะครับ
แต่ต้องเป็นช้อนที่ขโมยไปเท่านั้นนะ
ซึ่งบรรดาญาติของคุณตาอิ้นและคุณยายดี

เพราะว่าถือเป็นความเชื่อที่มีมานานแล้วนะครับ